เรื่องราวเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางกันหน่อยนะคะ
มีหนุ่มคนหนึ่งค่ะอายุสามสิบห้าปีนะคะจะออกไปล่าสัตว์
หลังจากนั้นแล้วระหว่างทางไปเจอปืนยาว
ซ่อนอยู่ในกอไผ่ข้างทาง

วิธีการเอากลับบ้านของเขาก็คือสะพายใส่บ่า
หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์

ช่วงที่ตกถนนปืนมาลั่นกระสุนพุ่งเข้าแขนนะคะ
เป็นแผลเวอะหวะเลยบาดเจ็บค่อนข้างสาหัสนะคะ
สมาคมกู้ภัยต้นทงชัยลำปางได้รับแจ้งเหตุมีผู้บาดเจ็บปืนลั่นใส่อาการสาหัสนะคะ
เกิดขึ้นที่กลางทุ่งนาในหมู่บ้านแม่ทรายคำตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองลำปาง
ที่เกิดเหตุมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายมงคลนะคะอายุสามสิบห้าปี
ต้นแขนด้านขวามีบาดแผลถูกยิงด้วยปืน
แผลค่อนข้างลึกแล้วก็กว้างด้วยเศษเนื้อนี่หลุดหายไปเลยนะคะ
เลือดไหลเต็มไปหมดเลยหน่วยกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
และส่งตัวไปที่โรงพยาบาลค่ะ
สอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้รับบาดเจ็บ
คือออกมายิงนกมาล่าสัตว์ที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
ระหว่างกำลังเดินทางไปหาสัตว์ไปพบอาวุธปืนยาวแบบไทยประดิษฐ์
ไม่ทราบว่าเป็นของใครซุกซ่อนอยู่ในกอไผ่
ก็เลยเก็บมาหวังจะเอาไปให้เพื่อนดู
ขณะที่สะพายปืนกลับบ้านด้วยการขี่รถจักรยานยนต์
รถเกิดตกหลุมกลางถนน
สายสะพายปืนมันหลุดออกจากบ่า
แล้วปืนก็เลยตกลงมาที่พื้นถนนช่วงเวลานั้นแหละค่ะ
ปืนลั่นใส่แขนดังปั้ง
ทำให้รถจักรยานยนต์ตัวเองล้มเสียหลัก

แต่อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าพยายามพยุงตัว
แล้วสุดท้ายก็มาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนได้สำเร็จนะคะ
เพื่อนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
เพื่อนก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลืออีกที
ส่วนสาเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะคะ
โดยเฉพาะปืนเนี่ยตำรวจจะต้องไปดูว่า
เป็นปืนที่มีเจ้าของหรือเปล่า
ขึ้นทะเบียนถูกกฎหมายหรือเปล่า ค่ะ